คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
เป็นสวมชุดลักษณะเป็นชุดรายเดอร์นะคะของค่ายแห่งหนึ่งค่ะ
แต่เราก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าเขาตกลงเป็นรายเดอร์จริงหรือเปล่า
เข้าไปจี้เอาชิงทองไปคุณผู้ชมได้ทองไปน้ำหนักกว่ายี่สิบบาท
หนีลอยนวลไปมีคลิปตอนนาทีเกิดเหตุดูกันค่ะ งานเริ่มเก็บสินค้า

ร้าน สองบาทห้าบาทสามบาท ไม่น่าถึงร้อยอะ คนร้ายโดดเข้ามา พนักงานวิ่งหนี
ร้ายเริ่มเก็บของ เป็นสร้อยคอ ในถาด
นี่แหละค่ะคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพชัดเจนนะคะ
ที่ห้างร้านทองเยาวราชกรุงเทพที่ห้างบิ๊กซีจังหวัดลำพูน
อย่างที่เห็นคุณผู้ชมคะคนร้ายเนี่ยเขาสวมชุดรายเดอร์
ถือปืนเข้ามาแล้วตอนนั้นเนี่ยพนักงานเนี่ยเขากำลังเก็บร้านกันอยู่
ตัวคนร้ายเนี่ยกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปเลยนะคะพนักงานตกใจวิ่งหนีกันหมดเลยค่ะ
แล้วถามว่าโจรรายนี้ทำยังไงก็กวาดทองใส่กระเป๋าแล้วก็หนีไปเหมือนกัน
คือตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบคือเขาใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำรุ่น
ส่วนสร้อยคอทองคำที่ได้ไปเนี่ยน่าจะเกินยี่สิบเส้นก็น่าจะประมาณสักยี่สิบบาทนะคะ
ตรวจสอบแล้วคนร้ายรายนี้คุณผู้ชมดูรูปพรรณสันฐานนะคะมีรูปร่างลักษณะตรงกับคนร้ายที่ก่อเหตุใช้อาวุธมีด
จี้ชิงสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทของเจ้าของร้านขายสินค้ายี่สิบบาท
กลางเมืองลำพูนเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานี่เองตำรวจตอนนี้ไล่ล่ากล้องวงจรปิดเลยค่ะ
เดี๋ยวตามตัวทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะคือวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ย
ก็มีการติดตามความคืบหน้านะคะ โดยไปที่สถานีตำรวจภูธรนิคมอุตสาหกรรมลำพูนค่ะ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้เขามีการประชุมกันด่วนเลยเพื่อติดตามความคืบหน้าติดตามตัวคนร้าย
อย่างที่บอกว่าชุดสืบสวนเขาแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วลักษณะใกล้เคียงกับคนที่เคยก่อเหตุมาก่อนหน้านี้ด้วย
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เพิ่งจะก่อเหตุไปหมาดๆนั่นเองค่ะ ได้เห็นแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามต่อเลยนะคะในเบรก